เพราะว่ามีสองกระแสสองพื้นที่

ภาคใต้ตอนนี้มีพายุเข้าอีกแล้วเหรอ

สอบถามเรื่องอากาศกับคุณคุปตนันผู้เชี่ยวชาญ

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
มาตอบคำถามทั้งสองข้อให้กับคุณสืบสกุล
เรื่องแรกบริเวณทางตอนบนเหมือยขาบ
หรือว่าแม่คันนิ้งก็ในระยะนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับบริเวณทางตอนบนของเวียดนามอย่างซาปาเนี่ย
คาดการณ์ว่ากำลังจะมีหิมะเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแถวซาปาอุณหภูมิดิ่งลงไปอยู่ที่ประมาณลบสององศาเซลเซียสแล้ว
และที่สำคัญก็คือในระยะนี้มีลักษณะของไอน้ำเกิดขึ้นนะครับ
และที่สำคัญมีลมแรงพัดเป็นระยะ
ทั้งไอน้ำแล้วก็ลมเนี่ยสามารถที่จะมาทำปฏิกิริยากันทำให้เกิดการก่อตัวกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้นได้
ส่วนภาคใต้ไม่มีลักษณะการเป็นพายุตอนเคลื่อนที่ผ่านเมืองในของเรา
แต่ว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุแล้วอีกทีหนึ่งตอนลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ พายุปกติเขาจะเคลื่อนที่เร็วๆนะครับแต่ว่าลักษณะการเคลื่อนตัว ครับครับ
ตอนนี้ก็ต้องจับตานะครับหนักสุดเป็นวันไหน
คุณผู้ชมครับนี่คือเป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวณขณะนี้
พบว่าบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับตั้งแต่พื้นที่ตอนกลางมาจนถึงตอนล่าง
ก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาละทีเดียว
มีการกระจายตัวหลายจุดหลายพื้นที่
จุดที่น่าสนใจยังไม่มาถึงเมืองไหนของเรานะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่ตอนนี้พัฒนาความเร็วลมอย่างต่อเนื่อง
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปฝั่งตะวันตกอย่างช้านะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าด้วยกำลังของหย่อมความกดอากาศต่ำ
การเคลื่อนที่นั้นก็จะสามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝน
ตกแต่ละจุดแต่ละพื้นที่ต่างในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

จะเคลื่อนที่นะครับจากฝั่งตะวันออกไปขออภัยนะครับจากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตกนะครับ

มีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุลูกต่อไป
แถวบริเวณใกล้กับประเทศอินเดีย

นี่คือภาพรวมการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ

ก็มีฝนตกติดต่อเนื่องกันมายาวนานนะครับ

จะตกหลังจากนี้เป็นต้นไปก็ต้องระวัง
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต
กระบี่ตรังและสตูนนะครับใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว
นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวก็ต้อง
รับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนัก
รวมไปถึงเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมาด้วยนะครับ
ธันวาคมครับในขณะที่สถานการณ์คลื่นนะครับ
แน่นอนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
คลื่นยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ชาวเรือที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าคลื่นสูงประมาณสองสามเมตร
จุดที่มีฝนฟ้ากระนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตร
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมหนากำลังแรงอีกหนึ่งระลอกนะครับ
กำลังจะพัดเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
ลมหนาวนี่เองแหละครับก็จะทำให้คลื่นนั้นแรงที่สำคัญครับ
ก็จะเป็นตัวการสำคัญให้ทางบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คาดการณ์ว่าจะเริ่มแผ่มาในช่วงสิ้นเดือนนี้ต่อเนื่องไป

ช่วงที่อุณหภูมิจะเย็นลงที่สุดในระลอกนี้เนี่ยนะครับ

ตามยอดดอยยอดภูก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ใครที่อยู่พื้นที่เสี่ยงภัยก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
นี่คือภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ